ทีนี้มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเกิดขึ้นที่โคราชคุณผู้ชม
น้องกลุ่มนี้เป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่ง

เมาค่ะแล้วจู่หูแว่วได้ยินเสียงว่า

พานักศึกษาผู้หญิงเข้ามาในหอพักผู้ชาย

ทีนี้ผอทำยังไงลงมา
ลงมาสั่งให้ทุกคนลงมาค่ะคุณผู้ชม
ไปตรวจเช็คว่ามีนักศึกษาผู้หญิงจริงหรือเปล่า

แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคืออะไรรู้ไหมคะ
พอไม่พอใจน้องนักศึกษาผู้ชาย
ที่ดูเหมือนว่าหัวดื้อใช่ไหมหัวแข็งใช่ไหม

สุดท้ายมีคนอัดคลิปมาร้องกับสื่อค่ะ
เพื่อนไม่อยากนอนแล้วเราจะนอนได้ยังไงเราต้องนอนพร้อมกันนี่ สี่ทุ่มก็ต้องได้นอน ผมผมไม่ใช่คนคนเดียวกันนะครับอาจารย์ สี่ทุ่มก็ได้นอน เพื่อนไม่อยากนอนก็จะนอนทำไมเพื่อน จะเดือดร้อนเพื่อนหมดแหละ อันนี้คือสาเหตุอะไรครับ คือไม่นอนเหรอครับ

แต่ไม่ชอบแต่ตอนนี้มาแสดงตัว
ครับก็ถ้าสมมุติว่าไม่ไม่มี
ไม่มีแต่ถามว่าทำไมสี่ทุ่มไม่หลับ

ผม พวกผม พวกผมจึงต้องคุยงานครับ

ที่เป็นนักศึกษาชายที่อยู่ในหอพัก
ของวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่โคราช
นี่ค่ะน้องนักศึกษาร้องเรียน

ค่อนข้างเยอะนะคะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
วันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา

จุดประสงค์ความตั้งใจคืออยากจะร้องเรียน
เพื่อให้ตรวจสอบพอหนึ่ง

จู่เมาเหล้าแล้วหูแว่วคิดว่าน้องนักศึกษาผู้ชาย

นักศึกษาผู้หญิงเข้ามาในหอพัก

มัติแนบหูไม่ได้คุยเบาไม่ได้
ได้ยินคิดว่าน้องนักศึกษาผู้ชายเอาผู้หญิงเข้ามาในหอพัก
ทีนี้ทำยังไงต่อพอพอได้ยินแบบนั้นแล้ว
เรียกนักศึกษาผู้ชายลงมาทั้งหมดเลยลงมาด้านล่างของหอพัก
แต่พอตรวจค้นก็ไม่พบใครนะคะน้อง
นักศึกษาก็พยายามอธิบายเหตุผลแต่ตัวผอก็ไม่ฟัง
บอกว่าอ้าวดึกแล้วแล้วทำไมไม่นอนเอาก็คุณเรียกน้องลงมา
แล้วน้องก็อธิบายเพิ่มเติมว่าวันนั้นมันเป็นวันศุกร์
แล้วอีกวันน้องมีงานต่อก็เลยต้องมีการจัดเตรียมงานกันดึกหน่อย
พอน้องชี้แจงหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้าตัวพอบอกไม่พอใจ
หาว่าเด็กหัวดื้อดื้อใช่ไหมหัวดื้อใช่ไหมไม่พอใจไปไปลาออก
นั่นสิคะน้องก็เลยบอกว่าเฮ้ยผอพานหรือเปล่าแบบนี้
หนักข้อขึ้นถึงขั้นว่าเดี๋ยวจะเรียกผู้ปกครองของน้องมาพบเลยนะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้เรามีข้อมูลได้รับรายงานเพิ่มเติมบอกว่า
หลังจากวันเกิดเหตุเหตุการณ์เกิด ยี่สิบ พฤษภาคมใช่ไหม

มีการมานั่งสังสรรค์บริเวณบ้านพัก

ยังดื่มอีกโอ้โห สังสรรค์บนโต๊ะมีอะไรบ้าง
ต้องเบลอภาพ เครื่องดื่มอะไรคุณผู้ เครื่องดื่ม
ใครที่เห็นภาพที่ไม่เบลอแล้วมีคำตอบแล้วนะคะ

เดินทางไปที่วิทยาลัยเทคนิคดังกล่าว
เพื่อไปตรวจสอบข้อได้จริงว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ได้รับการชี้แจงบอกว่า
ผู้อำนวยการคนดังกล่าวไปราชการ
ไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดเนื่องจาก
ได้ทำรายงานชี้แจงไปยังผู้บังคับบัญชาแล้ว

ผู้สื่อข่าวไม่ลดละความพยายามนะคะ
ติดต่อโทรสอบถามไปที่ต้นสังกัดของผู้อำนวยการคนดังกล่าว
แต่ก็บอกว่าไม่มีใครสะดวกให้สัมภาษณ์

แต่ว่าเอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นถ้าท่านอยากชี้แจง

ครับ ช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรด้วยนะครับ